ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแถวชิดลมที่กรุงเทพ
คนเขาก็ชื่นชมหนุ่มพลเมืองดีคนนี้

เธอถูกคนขับแท็กซี่เนี่ย
เหมือนกับมาเฉียวชนจักรยานยนต์กัน
แต่ถูกแท็กซี่คันนี้ลงมาต่อว่าด่าทอ
แล้วผู้ชายคนนี้ไปช่วยยังไงไปดูนะครับ
คนเขาเสร็จเอาเรื่องตรงนั้นน่ะ
มาเดี๋ยวมาเคลียร์เลยเดี๋ยวมาเคลียร์เลยมาเดี๋ยวมาเคลียร์มา ให้ผมพูดตรงนะ
ยืนตรงนี้นะผู้โดยสารเขาเพิ่งจะเฮ้ยแล้วพี่ก็เพิ่งเข้ามา
พี่น่ะตีไปกระทันหัน พี่ พี่บอกว่า ลูกค้าเรียกพี่แต่ไกลมันจะไกลได้ไงครับตรงนี้มันไม่เห็นรถเลยพี่ พี่พี่พยายามพี่พยายามจะไม่ผิดเพราะว่าพี่ไม่อยากผิดถูกไหม พี่พยายามแก้ตัวพี่พยายามใช้เสียงดังข่มขู่ผู้หญิงด้วยสิ่งที่พี่ควรทำ ผมวิ่งมาจากเลนผม นะ ผมวิ่งเข้ามาเลนผมนะผม วิ่งมาเลนของ ผมนะผมไม่ได้ข่มขู่อะไรเขา

แล้วคุณไม่เห็นหรือไงว่าผู้โดยสารเรียกผม ถ้าคุณไม่เห็นเหรอว่าผมชะลอเครื่องมาแล้ว คุณเห็นหรือเปล่าว่าผมชะลอรถมา เขาเรียกเขา ผมเห็นคุณพี่ชะลอพี่
มาชะลอหน้าเบนซ์คันเนี้ย ผมชะลอตั้งนานไปถึงตรงนี้แล้วเขาชนผม ถูกไหม อ่าทุกคนผมชะ ไม่มีใครเห็น
นี่ฮะ หญิงสาวคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา

ช่วยฮะ เออพลเมืองดีนี่เขาก็ต่อว่ากลับนะดุเดือดพอควรเลยทีเดียวค่ะ
คือเขาก็ใช้ถ้อยคำอธิบายได้เป็นอย่างดีนะครับ

ซี่เนี่ยเลี้ยวจอดรถมากระทันหันเนี่ย

แล้วจะมาว่าเขาได้ยังไง นี่ แท็กซี่คันนี้ก็พยายามบอกว่าเนี่ยผู้โดยสงผู้โดยสารเรียก
แต่แม่คือชาวเน็ตที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็ชื่นชมนะฮะสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับที่พยายามเข้ามาช่วยหญิงสาวที่ถูกจักรยานยนต์ถูกเฉี่ยวล้มเนี่ยนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนหลังสวนนะครับชิดลมกรุงเทพนะฮะทุกผู้ชมครับ สุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุกันนี่นะฮะ ตำรวจก็มา
แล้วก็มาแจ้งมาบอกว่าเออตกลงแล้วใครถูกใครผิดยังไง
โอ้โห แต่นี่แหละเห็นไหม

ใช่ หรือไม่ก็คุยกันดี

ที่จะไปยืนตอบว่าเขาแบบนี้